สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
บ่ายแบบนี้จะเจอกับเชอรี่แล้วก็พลอยเช่นเคยค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มาเปิดประเด็นกันที่ข่าวดีของครอบครัวคุณกายแล้วก็ฮารุนะคะ
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ประกาศเอาไว้ว่าจะปิดอู่ตอนมีลูกคนที่สาม
แล้วล่าสุดฝันนั้นทำสำเร็จแล้วนะคะคลอดเรียบร้อยแล้วจ้า

ดกจริงคุณต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ
สำหรับนักแสดงหนุ่มกายรัชชานนท์ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกสามแล้ววันนี้ค่ะ
หลังจากที่ภรรยาคนสวยนะคะคุณฮารุสุประกอบ
ภรรยาได้คลอดลูกชายสมาชิกใหม่ของครอบครัว
เมื่อช่วงสายวันนี้ที่โรงพยาบาลวิชายุทธ์ค่ะ
โดยคุณพ่อยังหนุ่มก็เป็นผู้เผยภาพแห่งความยินดีด้วยตนเองนะคะ
พร้อมกับอวดความน่ารักของลูกชาย
ตั้งชื่อเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าน้องเอเดนนั่นเองค่ะ
เหล่าฟอลลอเวอร์ได้ชื่นชมผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว

รวมทั้งเพื่อนนักแสดงมากมายนะคะที่ได้ร่วมแสดงความยินดี
กับคุณพ่อยังหนุ่มที่ตอนนี้บอกเลยว่าแฮปปี้สุดค่ะ
เนื่องจากว่ากายรัชานนท์เขาตั้งใจเอาไว้แล้ว

วันนี้บอกเลยว่ามิชชั่นคุณพ่อคอมพลีตเรียบร้อยแล้วค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ